สำนักงานกศธชส่งหนังสือไปถึงบริษัทซัมซุงนะครับ
หากจะนำเข้าล็อตที่ไม่มีปัญหาจะต้องผ่านการทดสอบความปลอดภัยทางไฟฟ้าก่อนครับ
ก็คือหนึ่ง ยังไม่นำเข้ามานะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรียนบอกว่า เขายังไม่ได้นำเข้ามาเลยยังไม่ได้ใช้งานนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีคำสั่งสำทับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้ายังไม่ได้นำเข้ามาก็คืออย่านำเข้ามา
ในระหว่างนี้จะต้องนำอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยมาตรวจเพิ่มกับทางกสทช.ก่อนนะครับ
หลังจากนี้บริษัทก็สามารถนำล็อตที่ไม่มีปัญหาเรียกคืนเข้ามาจำหน่ายได้นะครับ
แต่ว่าต้องมีผลการทดสอบมาตรฐานความปลอดภัยทางไฟฟ้ามาแสดงกับสำนักงาน กสทช เพิ่ม
ขณะเดียวกันสำนักงานกสทช ก็จะเร่งประสานกับสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือว่าสมอ ให้ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ด้วย
ขณะที่กำลังรับชมวีดีโออยู่ในบ้าน
โดยคุณยายของหนูน้อยรายนี้เล่าว่าทันทีที่เกิดเหตุ
ครอบครัวก็รีบนำเด็กส่งโรงพยาบาลแล้วก็แจ้งตำรวจ
พบบาดแผลเป็นรอยไหม้ที่มือและบริเวณร่างกาย
โดยปัญหาของโทรศัพท์รุ่นนี้ก็ไปอยู่ที่แบตเตอรี่นะครับ
ทำให้เกิดก๊าซซึ่งจะนำไปสู่การลุกไหม้ได้ครับ